ข่าวแรกของเราในวันนี้แหมเปิดรายการมาก็เริ่มกันที่ข่าวเศร้าเลยนะคะ
และบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณชาคิดแย้มนามด้วยนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปซึ่งในวันนี้ค่ะก็เป็นพิธีชาปนกิจศพของคุณแม่ของคุณชาคริสนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพร้อมกันก่อนค่ะ
โดยในงานชาปนกิจของคุณแม่สมลักษณ์เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
มีบรรดาครอบครัวญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงอย่างชมพู่อารยา
วุ้นเส้นวิริธิภาอดีตภรรยามอสปฏิพานก็มาร่วมส่งคุณแม่ของชาคริตเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ซึ่งคุณชาคริสก็ได้กล่าวประวัติแล้วก็คำอำลาถึงคุณแม่ด้วยด้วยความรักและอาลัยค่ะ
ทำด้วยความจริงจังเห็นทุกอย่างเป็นสัจธรรมเกิดดับทุกอย่าง
ตั้งใจของคุณแม่ แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสวนชอบปลูกดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ใช่แล้วก็แสดงความเสียใจกับคุณชาคริตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ